ท่านผู้ชมครับ ท่านที่ สงสัยว่าญาติของท่านอาจจะหายไปในพื้นที่เพชรชบูรณ์เนี่ย
แถวป่าชุมชนหมู่หนึ่งบ้านห้วยปูนตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มศักดิ์
ท่านติดต่อสพลมศักดิ์นะครับเพราะว่ามีผู้ไปพบ กระโหลกศีรษะของมนุษย์ถูกเผาอยู่
แล้วมีชิ้นส่วนอื่นด้วยนะฮะลักษณะในพื้นที่ก็จะเป็นป่าชุมชนแบบนี้เนี่ยถูกเผาด้วยนะ
สพลมศักดิ์ได้รับแจ้งเหตุพบโครงกระดูกมนุษย์นะครับในพื้นที่ป่าชุมชนที่อ่าที่หมู่หนึ่ง
บ้านห้วยปูนตะบนน้ำก้ออำเภอหล่มศักดิ์นะครับที่เกิดเหตุเป็นป่ารกนะมีรอยไฟไหม้เป็นทางยาว
มีชิ้นส่วนกระโหลกกับร่างกายมนุษย์ที่ถูกพบเนี่ยแยกจุดกันอยู่นะครับ
ชิ้นส่วนกระโหลกกับร่างกายเนี่ย นางสังวานศรีเลี่ยมอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวตำบลน้ำก้อ
เข้ามาหาหน่อไม้เมื่อตอนเช้าแล้วก็เจอชิ้นส่วนกระโหลกก่อนนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะครับนายสังวานนะฮะที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ

มันออกมาดีก็มาห้ามไว้อยู่ครับ
ตอนนั้นนายสังวัลเขาไม่เจอชิ้นส่วนอื่นนะครับเจอแค่กระโหลกศีรษะของมนุษย์
ทีนี้โอ้โห เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าไปเจอชิ้นส่วนอื่นอีกนะครับ
ถัดจากจุดที่พบกระโหลกศีรษะนะครับห่างออกไปสักหนึ่งร้อยเมตร
ไปเจอกระเป๋าเป้นักเรียนโรงเรียนหล่มศักดิ์วิทยาคมหนึ่งใบ
นี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับเผื่อใครเป็นญาตินะลูกหลานท่านหายไปเนี่ย
ท่านติดต่อสพลมศักดิ์หน่อยแล้วใกล้ใกล้กับกระเป๋าเป้นักเรียน
โรงเรียนหล่มศักดิ์วิทยาคมมีกางเกงผ้ายืดซับในสีดำของผู้หญิง
อยู่หนึ่งตัว ที่เป้ากางเกงเนี่ยตรวจสอบแล้วมีคราบคล้ายกับอุจจาระที่แห้งแล้วนะฮะ อ่า อืม
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ห่างออกไปอีกสามร้อยเมตร
เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับตรวจสอบแล้วเป็นบ้านของนางทองเลื่อนปุงแก้ว
เป็นบ้านที่อยู่กลางป่า ห่างจากบ้านไปอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
มีบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งบ่อน้ำเนี่ยแห้งสนิทแล้ว แล้วที่ด้านท้ายของบ่อน้ำ
มีโครงกระดูกมนุษย์ครับ เป็นโครงกระดูกมนุษย์ตั้งแต่กระดูกสันหลัง
ไปถึงกระดูกขาแล้วก็เท้าสองข้าง ใกล้ใกล้กันยังมีขวดน้ำสองขวดนะฮะ
ถัดไปอีกห้าสิบเมตรนะมีรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่แล้วก็มีเศษเสื้อคลุมสีดำหนึ่งชิ้น
ลักษณะถูกไฟไหม้แต่ยังไหม้ไม่หมด โอ้โหเนี่ยฮะ จากจุดพบกระโหลกศีรษะ
จุดแรกไล่มาไล่มาเศษเสื้อผ้าก็มีแบบนี้
ถูกไฟไหม้แล้วแต่แบบมันไหม้ไม่หมดอะ เจ้าหน้าที่เก็บเป็นหลักฐานหมดนะครับ
เวรโรงพยาบาลหล่มศักดิ์ที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยถ้าดูจากกระดูกเชิงกรานแล้ว
น่าจะเป็นผู้หญิงความสูงสูงสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรประมาณนั้นนะ
แต่ยังไม่สามารถระบุอายุได้ต้องรอตรวจมวลกระดูก
ซึ่งต้องรอผลจากสถาบันนิติเวศก่อน ส่วนสภาพกระโหลกศีรษะด้านหลัง
มีร่องรอยคล้ายถูกของแข็ง ทุบเข้าไปนะฮะ ตรงเนี้ย จะเป็นรอยยาว
ประมาณสักสิบเซนติเมตร ฟันบนด้านหน้าของกระโหลกศีรษะ
หายไปสองซี่ กรามล่างก็หายไป คาดว่าจากสภาพของกระดูกนะ
ชิ้นส่วนที่เจอเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
นางทองเลื่อนปุงแก้วเจ้าของบ้าน แล้วก็ บ่อน้ำแห้งๆนะฮะจุด
ที่พบโครงกระดูกมนุษย์เศษชิ้นส่วนต่างเสื้อพ่งเสื้อผ้าหลักฐานต่าง
เธอบอกว่าไม่รู้เลยว่ามีคนถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งไว้จนเป็นกระดูกแบบนี้

แล้วศาลข้างล่างนั่นคือศาลอะไรครับป้า

ตอนนั้นลูกแฟนคนก่อนเมียก่อนนะนะเขาตกน้ำตรงนี้ไง
แล้วแฟนก็แต่งงานกับป้าแล้วตอนนี้ก็บอกว่าเอาสารไว้ให้ลูกสักอันได้ไหม
แล้วก็ก็มาตั้งไว้ให้ แล้ววันพระวันอะไรป้าก็ต้องมาจุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทาง
นี่ฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ป้าทองเลื่อนเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังเนี้ยไม่ได้อยู่แล้วนะ
เธอไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่สามีกับลูกติดสามีตายไปเนี่ย
เธอก็ย้ายไปอยู่บ้านญาติอีกหมู่บ้านนึงนานนานก็มาทีนึงมาเก็บมากวาดนะ
เพราะว่าบ้าน ของบ้านญาติกับบ้านหลังนี้ที่เธอเคยอยู่กับสามีกับลูกติดสามีที่ตายไปแล้วเนี่ยโอ้มันไกลกัน
มันไกลกันพอสมควรเลยไม่ค่อยได้มา หลังจากที่ย้ายออกไปก็เลยกลายเป็นว่าบ้านก็เลยไม่มีคนอยู่เหมือนบ้านร้าง
วัยรุ่นก็มามั่วสุมอยู่ตลอดนะชาวบ้านเองก็เข้ามาแถวนี้บ่อยเพราะว่าเป็นป่าชุมชนเข้ามาหาหน่อมงหน่อไม้เนี่ยฮะเหมือนเมื่อเช้ามีชาวบ้านมาหาหน่อไม้แล้วเจอกระโหลกศีรษะมนุษย์อะ
นางทองเลื่อนบอกว่า ไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนตำรวจสภ.หล่มสักยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่า จะเป็นเศษชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะแล้วก็กระดูกของใครนะแล้วในพื้นที่ก็ไม่มีใครแจ้งคนสูญหายไว้ด้วย สภ.ค่ะ หล่มสักก็เลยฝากประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครสงสัยว่าบุคคลในครอบครัว

ลูกหลานท่านแน่ หรือว่าน้องๆหนูๆอันนี้จำได้หนูทิ้งไปแล้ว ไปบอกสภ.ค่ะ หล่มสักเขาหน่อยอันนี้จะได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งไป ครับ นะคะ